คุณผู้ชมค่ะวันนี้จะมีพิธีพระราชทานเพลิงศพคุณปอทฤษฎีสหวงศ์
ซึ่งทางวัดก็ได้มีการเตรียมสถานที่ไว้พร้อมแล้วล่ะ
ส่วนหนึ่งน่าสนใจก็คือบริเวณรอบเมนที่มีการตกแต่งประดับประดาด้วยดอกไม้สวยงาม
ฝีมือของสองสามีภรรยาจากร้านดอกไม้สวนเพิ่มทรัพย์
ที่ระดมสรรพกำลังลูบมือนับสิบชีวิตมาร่วมรังสรรค์รอบเมนให้สวยงาม
ติดตามได้จากรายงานพิเศษค่ะ
ดอกไม้นับหมื่นหมื่นดอกถูกทยอยส่งมาที่ร้านสวนเพิ่มทรัพย์
ประกอบไปด้วยดอกกล้วยไม้สีขาวจากวังน้ำเขียวนครราชสีมาและนครปฐม

เขียว ดอกเบญจมาศ ดอกสไปเดอร์ และดอกมัมจากจังหวัดเชียงใหม่
ถูกนำมาประดับตกแต่งบนโครงรูปหัวใจจำนวนสิบชิ้น
และสะพานโค้งทอดยาวกว่า แปด เมตร
เสมือนเป็นดั่งสะพานเชื่อมพาดวงวิญญาณของพระเอกผู้เป็นที่รักไปสู่สวงสวรรค์
ประภัสสรเพิ่มทรัพย์ผู้ออกแบบใช้เวลาคิดและเริ่มลงมือทำมาตั้งแต่เมื่อวานนี้
โดยมีความตั้งใจเดียว คือการทำผลงานนี้ด้วยหัวใจ เพื่อพระเอกที่รักของคนไทยทั้งประเทศ
ออกแบบมาอย่างนี้นะคะก็คือตัวส่วนตัวนี้ที่จะทำเป็นสะพานดอกไม้ค่ะ
สะพานดอกไม้เพื่อที่ส่งน้องปอขึ้นสู่สวรรค์ค่ะ พอขึ้นไปจากสวนสะพานดอกไม้ขึ้นไปข้างบนเมนสูงๆเลย
ก็จะเป็นรูปเป็นหัวใจจัดดอกไม้เป็นรูปทรงรูปหัวใจค่ะเพื่อที่จะอันนี้หมายถึงว่าพวกเราทุกคนที่อยู่ที่อยู่ที่ไปส่งน้องปอเนี่ย
จะรวมน้ำใจกันเพื่อที่จะ ส่งน้องปอขึ้นไปในสู่สวงสวรรค์เหมือนกันค่ะ ก็ตั้งใจทำค่ะ
อยากให้อยากให้ดอกไม้ออกมาดูดี แล้วก็สื่อสื่อความหมายว่า เราทุกคนพยายามจะส่งน้องปอ ขึ้นสวรรค์ให้ได้
เช่นเดียวกับพุ่มฝ้ายมงคลที่สั่งตรงมาจากจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งสันทัดเพิ่มทรัพย์ผู้เป็นสามี
ลงมือประดับตกแต่งเป็นครั้งแรกในชีวิตของนักจัดดอกไม้ เพื่องานพระราชทานเพลิงศพของปอโดยเฉพาะ
เพื่อร่วมไว้อาลัยกับพระเอกลูกอีสาน และให้สมกับความไว้วางใจที่ได้รับจากครอบครัวสหวงศ์
ครั้งแรกเลยครั้งแรกที่ทำที่ตั้งใจทำ เพราะว่าปกติเนี่ยก็จัดงานทั่วไป
งานที่เราเห็นทั่วไปงานปกติทั่วไปแต่งานนี้เป็นงานพิเศษ
พิเศษกว่าทุกงานที่เคยจัดมา แม้แต่ขาดทุนก็ยอม ทำเพื่อปอโดยเฉพาะเลยครับ
เพื่อส่งดวงวิญญาณขึ้นสวงสวรรค์ ขึ้น บันไดตัวนั้นน่ะคือบันไดส่งขึ้น
แล้วก็มีตัวนี้ยอดขึ้นขึ้นสวงสวรรค์ครับ
ส่วนพวงมาลัยดอกมะลิพวงใหญ่เหล่านี้คืออีกหนึ่งความตั้งใจที่ทั้งคู่
เลือกให้เป็นพวงมาลัยของครอบครัวสหวงศ์ที่จะมอบให้ปอก่อนวินาทีที่ต้องจากลา
โดยเลือกดอกไม้ที่ปอชอบมากที่สุดจนเป็นที่มาของชื่อทายาทตัวน้อย
ความประนีตบรรจงของสองสามีภรรยาที่ใส่หัวใจลงไปทุกการปัก
โดยหวังว่าความตั้งใจสูงสุดในครั้งนี้ จะเป็นการร่วมไว้อาลัยกับปอเป็นครั้งสุดท้าย